กับการเสียชีวิตนะคะของผู้ชายอายุ ห้าสิบสอง ปีที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
เสียชีวิตจากการดื่มเหล้าจนเมาและหลังจากนั้นนะคะพลิกตัวตกลงมาจากเตียง
เสียชีวิตที่ห้องนอนชั้นสองของบ้าน
แล้วมันมีเรื่องหลอนด้วยคุณสุภาษา
ใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงที่ญาติไปเจอพบว่าเป็นศพแล้ว
โทรศัพท์หากู้ภัยและเดินลงมาบันไดข้างล่าง
ช่วงนั้นได้ยินเสียงคนไอที่ชั้นสองและได้ยินเสียงคนใช้ห้องน้ำ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าบ้านหลังนี้คนตายอยู่คนเดียว

นี่เขาบอกว่าคือตอนนั้นตกใจมาก
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านพักพื้นที่
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ซึ่งในที่เกิดเหตุพบศพนายรังสิตกองแก้ว
ชาวบุรีรำอายุห้าสิบสองปีค่ะ
อยู่ที่ห้องนอนชั้นสองสภาพที่ไปเจอคือนอนคว่ำหน้า
อยู่บนพื้นห้องสวมกางเกงใน
กางเกงขาสั้นที่สวมอยู่ถูกถอดลงไปกองอยู่ที่ขา

ว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า๑วัน
แต่ว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ญาติของผู้ตายเล่าแบบนี้
ปกตินายรังสิตผู้เสียชีวิต

แต่เมื่อสองวันก่อนภรรยาผู้ตายเดินทางไปงานศพที่ลำปาง
และหลังจากนั้นภรรยาพยายามโทรศัพท์กลับมาติดต่อสามี
ที่ศรีราชาติดต่อไม่ได้
ก็เลยโทรศัพท์หาตัวเองซึ่งเป็นญาติไหว้วานให้มาแวะดูให้หน่อย

พอตัวเองมาถึงเดินเข้าไปในบ้านเลยค่ะ
และช่วงที่เท้าแตะพื้นบ้านเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเน่าแล้ว

ก็พบว่านายรังสิตเสียชีวิตแล้ว
แต่ระหว่างที่เดินลงมาจากชั้นสอง

และได้ยินเสียงคนกดชักโครก
ในห้องน้ำชั้นสองของบ้าน

ตัวเธอเองแล้วก็กู้ภัย
วิ่งหนีแตกกระเจิงออกมานอกบ้าน
เพื่อตั้งสติแล้วก็กลับเข้าไปทำงานใหม่นะคะ
ฟังเสียงญาติผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ

ยืนอยู่ตรงนั้นผมได้ยินเสียงคนไอ
เหมือนหายใจ ไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยแต่ซึ่งเราตรวจสอบแล้วว่าข้างบนไม่มีใคร ก็คาดว่า ตรวจสอบแล้วไม่มีใครก็คาดว่าจุดๆ แล้วก็เงียบไปเป็นอันว่าตีความกันได้ก็
ว่าหมายความว่าอะไร จุดจุดจุดอ่าเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตจากการดื่มเหล้าหนักเกินไปแล้วตกลง
ค่ะ แล้วตำรวจก็ไม่ได้บอกนะว่าไอ้เสียงนั้นน่ะมันมาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนไอหรือว่าเสียง